ก่อนหน้านี้เคยเล่าคุณผู้ชมว่ามีคนร้ายเนี่ยไปทำทีสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือ
ว่าจะไปถวายเพลพระ คราวนี้มีลักษณะคล้ายกัน อ่ายี่สิบถุง
แต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวค่ะคนร้ายทำทีไปสั่งผัดกะเพรา
แต่ก็ไปฉกเงินอ้าวแม่คะใครอยากซักไปดื้อดื้อแบบนี้เลยอ่ะนะคะ
ตำรวจสพศรีราชาเข้าไปตรวจสอบค่ะบริเวณร้านอาหารตามสั่ง
พบนางจำลองเชยท้ายจันทร์อายุห้าสิบสามปี
แม่ของผู้เสียหาย ก็ยืนรอให้การกับเจ้าหน้าที่นะคะ
ตอนเจ้าหน้าที่ไปก็มีกล่องข้าวสามกล่อง
ที่คนร้ายสั่งแล้วก็วางทิ้งไว้
สั่งข้าวผัดกระเพราแล้วก็วางข้าวไว้
แต่สิ่งที่หยิบไปคือกระเป๋าเงิน
คือสั่งข้าวไม่หยิบข้าวไปโชว์กระเป๋าเงินของเขา
นางจำลองเล่าว่าคนร้ายที่มาก่อเหตุเป็นธอม
แต่งตัวดีเชียร์อายุประมาณสักยี่สิบกว่า
ไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียนมาสั่งข้าวผัดกระเพรา
แต่สั่งข้าวไม่รอเอาข้าวไม่หยิบข้าวไปทิ้งข้าวไว้แบบนี้
ฉวยโอกาสก่อเหตุฉกเงินในกระเป๋า
ที่เตรียมที่จะนำเงินไปเข้าธนาคารนะ
ฉกเงินเขาแล้วก็หนีไปค่ะ
ลองไปฟังเสียงแม่ของผู้เสียหายนะคะ ก็มันมาจอดรถปุ๊บมาถึงสั่งกะเพรา
ไข่ดาวแล้วลูกสาวบอกว่า ไก่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยขอเป็น ข้าวผัดรวม รวมมิตรแล้วก็เดินเข้ามาเล่นกับหมาตรงเนี้ยป้าก็ทำปลาก็ไม่ได้สนใจพอช่วงหันไปล้างปลานั่นแหละหันกลับมามันก็เดินไปขึ้นรถบอกว่าเดี๋ยวมาเอานะ มันก็ไปเลยจะมาล้วงตังในเป๋าไม่มีแล้ว
เป็นกระเป๋าเล็กซ้อนอีกอันกระเป๋าใหญ่ ได้ไปแล้วไม่รู้ว่ายังไม่ได้ถามลูกเลยว่ากี่หมื่น
ก็เขาจะเอาไปเข้าธนาคารทีก็ประมาณสี่หมื่นหรือสามหมื่
โหคนทำมาหากินน่ะ

ฉกเงินสดไปสามสี่หมื่นกำลังจะเอาไปเข้าธนาคาร
มันใจสลายเหมือนกับโอ้โหฉันเหนื่อยมาทั้งเดือน
ใช่กว่าจะได้มาขนาดนี้คือทำงานตากเหงื่อเลย
โอ้โหตำรวจก็ตรวจสอบนะคะ
ปรากฏว่าแถวนั้นมันไม่มีกล้องวงจรปิดคุณผู้ชม

ก็ให้ปากคำให้รายละเอียดกับตำรวจเพิ่มเติม

เพื่อติดตามเส้นทางของคนร้ายที่หลบหนี
เพื่อนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ